พาคุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ คือเรื่องนี้มันมาจากการที่รถกระบะเนี่ยชนกัน
แต่เชื่อไหมว่าเหตุการณ์รถกระบะกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยค่ะ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ปรากฏว่า
กู้ภัยกับประกันที่มาดูรถเนี่ยค่ะ
เกิดมีปัญหาชกต่อยกันนัวเลยค่ะ
ได้ได้ได้

ตำรวจก็ต้องห้ามชาวบ้านก็ต้องห้ามเพราะรถติดด้วยค่ะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไร ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

คือตำรวจสพสุวรรณภูมิเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งว่ารถกระบะเฉียวชนกันนะคะ

ก็ไปค่ะไปพร้อมกับทีมอาสากู้ภัย
พอถึงตรงนั้นเนี่ยคือเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่ารถมันกีดขวางทางจราจรแล้วก็รถติดยาว
กู้ภัยก็เลยต้องมาอำนวยความสะดวกผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ

ตัวแทนประกันของรถคันที่ไปชนท้ายเขาก็มา
แล้วคุยกันยังไงไม่ทราบค่ะ
จบลงด้วยภาพนี้ค่ะกู้ภัยสีแดงตัวแทนประกันสีเทา
ตำรวจต้องเข้าไปแยกออกมาค่ะ
ตัวแทนประกันแจ้งความกับตำรวจสภสุพรรณภูมิทันที
ล่าสุดเรื่องนี้เมื่อวานก็จบลงทั้งสองฝ่าย

ทางกู้ภัยยินดีชดใช้ค่าเสียหาย ห้าพัน บาท
ส่วนตัวแทนประกันก็ถอนแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ

หลังจากนั้นเนี่ยทางหน่วยกู้ภัยสุวรรณภูมิ
โพสต์ชี้แจงเหตุการณ์ว่าทางหน่วยไม่เคยแอบอ้างเป็นอาสากู้ภัยอื่น
ตามที่มีผู้กล่าวหาแอบอ้างแล้วก็ขอโทษ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
งั้นก็พอจะเดาได้แล้วแหละว่า
เขาคุยอะไรกันถึงได้ขัดแย้งถึงขั้นชกต่อย กันแบบนี้นะคะ อืม
แต่ว่าผู้เสียหายที่เป็นรถกระบะสองคัน
ก็ ไม่เท่ากับคู่นี้เลยนะคะที่ต้องมาอยู่ที่สภ.ค่ะ